สำหรับใครที่ยังไม่ได้ออกต่างจังหวัดหรือไม่มีแผนจะออกไปเที่ยวต่างจังหวัด
เที่ยวกันกับผมที่สนามหลวงคุณผู้ชม
ทั้งพระพุทธรูปสำคัญจาก สิบสาม ประเทศ
เนี่ยคุณไปถ่ายตรงนี้สวยงามมากนะ เนี่ย นะฉากหลังเป็นพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วแบบเนี้ย สวยงามเหลือเกินนะครับภาพที่เห็นก็เป็นเจ้าหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานของกองพระราชพิธีสำนักพระราชวังครับสวยตอนกลาง คืนอะ ค่ะ โอ้โฮ
อันเชิญพระบรมศาลีบริกฐาตุออกมาจากพระบรมมหาราชวัง

เพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานบนราชรสน้อย
ก่อนจะอัญเชิญไปประดิษฐานยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
พร้อมด้วยริ้วขบวนพระบรมศาลีมริกฐาตุ
และพระพุทธรูปสำคัญจาก สิบสาม ประเทศ

เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะครับ
และระหว่างเคลื่อนริ้วขบวนมีพุทธศาสนิกชน
นั่งเป็นแถวเพื่อรอสักการะพระบรมศาลีมริกธาตุตลอดเส้นทาง
นายวีรามโรธโภจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
กล่าวว่าริ้วขบวนอันเชิญพระบรมศาลีมริกธาตุและพระพุทธรูปสำคัญจาก สิบสาม ประเทศ
เป็นหนึ่งในกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
เป็นการร่วมมือกันของทุกฝ่ายเพื่อถวายพระราชกุศล
เสริมความสริมงคลทั่วโลก
อีกทั้งเพื่อเป็นการถวายพระราชกุศล
แด่สมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราช

และสวดมนต์ให้ประเทศไทยมีความสงบสุข

ตลอดจนเป็นแรงจูงใจให้ประชาชนลดละเลิกอบายมุก
ในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ
โดยพระบรมศาลีมริกธาตุจะประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อย
จากนั้นจะอัญเชิญพระบรมศาลีมริกฐาตุและพระพุทธรูปสำคัญจาก สิบสาม ประเทศ
ประดิษฐานให้ประชาชนศักระที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร

จากนั้นกรมการศาสนายังได้จัดกิจกรรมไหว้พระสิบวัดสืบสิริสวัสดิ์สิบราชการ
ระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือตั้งแต่วันนี้นะครับ
ไปจนถึงหนึ่งมกราคมปีหน้าตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงครึ่งนะครับในช่วงเย็น
แล้วก็จะมีการจัดบริการรถรับส่งฟรีด้วย
ไปยังวัดพระเชตุพลวิมลมังคาราราม
อรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร

วนารามด้วยนะครับใครไม่อยากไปรถติดอยู่ต่างจังหวัดก็อยู่กรุงเทพนี่แหละ
แต่ก็ไม่รู้ว่าฝนนั้นจะไปหรือยัง